กับพนักงานรักษาความปลอดภัยที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

ที่ยกพวกมาทำร้ายแล้วก็หลบหนีไป
สาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้คาดการณ์ว่า
อาจจะมาจากการที่ไม่ยอมแลกบัตรเข้าคอนโด
ตอนนี้ผู้เสียหายเข้าแจ้งความแล้วนะคะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะเผยให้เห็นเหตุการณ์ขณะที่รถกระบะสีดำ
คันหนึ่งขับเข้ามาในพื้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
โดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนอยู่ที่ป้อม
ต่อมาไม่นานในรถกระบะคันเดิมขับออกมาแล้วจอด
จากนั้นมีชายชะกันสามคนลงจากรถ
หนึ่งในนั้นตรงเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่รอปภชุดสีดำ
แล้วก็ผลักจนล้มลงกับพื้น
อีกทั้งยังใช้เท้าเตะรอปภคนนี้ถึงสองครั้ง
ยังไม่พอค่ะยกพวกเข้าไปรุมทำร้ายรอปภอีกคนนึง
เมื่อรปภชุดดำพยายามเข้าไปช่วย กลับถูกคู่กรณีจับล็อกคอรุมต่อยและกระทืบซ้ำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสองเศษนะคะของวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา
ต่อมาผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ค่ะชื่อว่านายณัฐวุฒิปานสมสวย
ก็มาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ค่ะ
อ้างว่าเป็นรปภคนที่รปภที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นพ่อแล้วก็น้องชาย
โดยคุณพ่อที่ถูกทำร้ายเนี่ยอายุหกสิบปีและบริเวณสะโพกก็ใส่เหล็กอยู่ด้วย
ตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยไปแจ้งความที่สภบางบัวทองแล้วนะคะ
ขณะที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กอีกรายก็เข้ามาแสดงความเห็นอ้างว่าเหตุรุมทำร้ายเนี้ย
เกิดจากการแลกบัตรเข้าคอนโดนะคะเนื่องจากว่ากลุ่มนี้มาหาผู้หญิงที่คอนโดมิเนียม
แต่ว่าไม่มีสติ๊กเกอร์จอดรถแล้วก็ไม่ยอมแลกบัตรค่ะ
ซึ่งรปภเขาก็ปฏิบัติหน้าที่คือขอดูบัตรก่อนขอแลกบัตรตามปกติ
ตรงนี้อาจจะทำให้ผู้ก่อเหตุเกิดความโมโห
วันต่อมาจึงพาพวกเนี่ยมารุมทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยแหละค่ะ